ส่วนที่เชียงรายครับเกิดเหตุสลดขึ้นลูกในไส้
โมโหขอเงินพ่อไม่ได้สิ่งที่ลูกคนนี้ทำก็คือ
บีบคอ แล้วใช้ด้ามปืนเนี่ยทุบเข้าที่ท้ายทอยครับ อืม
พ่อต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมครับลูกคนนี้นี่มันโหดเยี่ยมมากนะ อืม
เคยฆ่าแม่เลี้ยงมาแล้วด้วย
แล้วนี่มาฆ่าพ่อแท้ของตัวเอง
สภาพของนายอินจันทร์อายุ หกสิบสี่ ปี
นั่งฟุบอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งครับ
ในพื้นที่เวียงชัยจังหวัดเชียงราย

สภาพของเขาคือสวมเพียงแค่ กางเกงชั้นในตัวเดียว
แล้วก็เลือดไหลที่ท้ายทอยมีบาดแผลคล้ายถูกทำร้ายตามเนื้อตามตัว
หลังจากนั้นครับ เจ้าหน้าที่ก็มาพาตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วเขาก็ตายเมื่อตอนเที่ยงห้าสิบสี่นาทีวันนี้ครับ
คนก่อเหตุก็คือนายประสงค์อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับเป็นลูกชายแท้
ลูกแท้ครับด้านซ้ายของจอ
ลูกชายแท้ๆของนายอินจันทร์ก่อเหตุเสร็จปั๊บนั่งอยู่ที่แคร่ข้างคอกวัวใกล้กับกระท่อม
เป็นจุดที่เขาทำร้ายพ่อจนเจ็บสาหัสแล้วสุดท้ายพ่อเขาก็ตาย
ตำรวจสภเมืองเชียงรายคุมตัวได้ครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตรวจพบมีลูกกระสุนปืนลูกซองเบอร์หนึ่ง นี่นะฮะ อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านซ้าย
ซึ่งเจ้าตัวก็สวมใส่อยู่นะครับ มีปืนลูกโม่จุดสองสองหนึ่งกระบอก กระสุนปืน
ลูกซองเบอร์เก้าหนึ่งนัดแล้วนอกจากนี้มีกระสุนปืนขนาดจุดสองสองด้วยเหล่านี้
เป็นของกลางที่ตรวจเจอนะครับ เจ้าตัวยอมรับว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ย เป็นของเขาเอง
ในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านโป่งขามหมู่สิบหกตำบลห้วยศักดิ์บอกว่า
หลังเกิดเหตุได้รับการประสานจากผู้ใหญ่ บ้านใหม่พัฒนาหมู่ สิบ
ตำบลดอนศิลาครับว่านายอินจันทร์ ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่
เขารับผิดชอบเนี่ยถูกลูกชายทำร้ายก็เลยบอกให้ตำรวจเนี่ย
ไปจับกลุ่มตัว ผู้ใหญ่บ้านออนอนงบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณ
วัน คนเป็นพ่อขายวัวได้เงินสองหมื่นกว่าบาท วันที่เกิดเรื่อง
เนี่ย พ่อลูกเขาก็มานั่งกินข้าวแล้วก็ดื่มเหล้ากัน แล้วลูก
ชายขอเงินจากพ่อตัวเองแต่พ่อไม่ให้ครับ ก็คาดว่าทำให้
ลูกโมโหมากโมโหเลยใช้ด้ามปืนลูกซองเนี่ยฟาดเข้าที่ไทยทอย
แล้วบีบคอครับ ไปเจอว่าซี่โครงหัก คงจะโดนหนักมาก แล้วก็
ต้องรีบส่งรักษาที่โรงพยาบาล พ่อเนี่ยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ไป
บ้านเพื่อนต่างหมู่บ้านห่างออกไปประมาณหกร้อยเมตรไปขอความช่วย
เหลือ จากเมื่อคืนจนกระทั่งเกือบบ่ายโมงวันนี้ก็สิ้นใจตาย
ผู้ต้องหามีประวัติกล้าวร้าวครับมีเสพยามีติดเหล้าเคยทำร้าย
แม่เลี้ยงจนตายและติดคุกนานกว่าสามปีพ้นโทษออกมามาอยู่
กับพ่อช่วยพ่อรับจ้างพ่นยาเผาถ่านเลี้ยงวัวและที่ผ่านมา
มีประวัติว่าทำร้ายพ่ออยู่บ่อยครั้งด้วยครับ
ในส่วนของที่ทะเลาะวิวาทกันก็จะเป็นในส่วนเขา สงสัยจะ

สงสัยจะเป็นเรื่องเงินนะคะ

เวลาไปไหนในหมู่บ้านหรือว่า
พื้นที่ใกล้เคียงก็มีแต่คนกลั
วันนี้เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ลงพื้นที่
ไปที่บ้านของนายประสงค์คนก่อเหตุนะคะ
ลักษณะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
เป็นบ้านหรือบางคนก็เรียกว่า
มีรอยเลือดเปื้อนบนกระดาษรังสีขาว
คิดว่าตรงจุดนี้ค่ะน่าจะเป็นจุดที่พ่อถูกลูกชายทำร้ายนะคะ
ส่วนถนนด้านนอกบ้านก็มีเศษชิ้นไม้ส่วนที่เป็นด้ามปืนลูกซองยาวอะ
ที่ใช้เป็นอาวุธทำร้ายพ่ออันนี้คือมุ้งเปื้อนเลือดนะคะโชคเลยค่ะ
ผนังห้องเห็นว่ามีตัวอักษรเขียนเอาไว้ด้วยค่ะคิง ครับ
แต่เป็นภาษาจีนอะตัวบนน่าจะเป็นคำว่าหว่อที่แปลว่าฉัน
ข้างล่างเหมือนจะแปลว่ามีชื่อเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตัวมันคล้ายคล้ายของญี่ปุ่นแต่หลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ว่ามันจะสื่อถึงอะไรหรือมีใครมาเขียนเอาไว้หรือเปล่า
ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับลุงอ้ายนะคะลุงอ้ายเป็นเจ้าของบ้าน
หลังที่ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ไปขอความช่วยเหลือค่ะคราบเลือด
ยังติดอยู่ตามพื้นแล้วก็แคร่ใต้ถุนบ้านอยู่เลยลุงอ้ายเล่าบอกว่าสองทุ่มเมื่อวานเนี้ย
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดบนถนนแล้ววิ่งเข้ามาฟลุปอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านขอความช่วยเหลือ
ตอนแรกเขานึกว่าเป็นหลานชายที่เมาเหล้าขี่รถมาหาพอออกมาดูก็เห็นว่าเป็นผู้ตายได้รับบาดเจ็บหนัก
เลือดนี่ไหลออกมาจากหูด้านซ้ายแล้วก็ตรงท้ายทอยถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าถูกลูกตี
แล้วก็บีบคอทำร้ายมาเลยรีบให้ภรรยาวิ่งไปบอกชาวบ้าน
ให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประสานกู้ภัยมาช่วยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ตายก็มักจะเล่าให้ฟังหลายครั้งว่าทะเลาะกับลูกชาย
แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นทุบตีทำร้ายร่างกายอะค่ะส่วนตัวลูกชายเนี่ย
ชาวบ้านเขารู้จักกันดีประวัติเยอะติดยาติดคุก
แล้วก็อย่างที่บอกไอ้ที่ว่าทำร้ายร่างกาย

ตรงไหนเลียดตรงไหนมองไหนโม่ เลือดไหลไม่ยุดเลยครับตา เขาก็ว่าสีแห้งๆมาบ้องไอ้น่ะ เลียดถ้าจะยุดมาก่อนแล้วบ้องอะ ส่งเนี่ย เกย ตี แม่เลี้ยง ฆ่าเลยกะ เออข้าไม่เรียกเหมือนแต่ก่อนนี่นะ เขาท่านอยู่หลายปีปุ่น กี่ปีแล้วตา ทีมข่าวได้คุยกับนายสำราญนะครับ

จริงแล้วใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่กับพี่ชายนะ

รู้แค่ว่าก่อนหน้านี้พี่ชายกับครอบครัว

แต่พอเกิดเหตุการณ์ที่ว่า
ลูกแทงแม่เลี้ยงจนตาย

แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านสวนที่เกิดเหตุ

เขียนเอาไว้อยู่ที่บริเวณผนังไม้

แล้วเขาก็ทำอาชีพเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเผาถ่าน

เพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดมาได้ไม่นาน

แล้วก็มาอาศัยที่กระท่อมหลังนี้แหละครับ

อาจจะได้ทักษะมาจากในคุกหรือเปล่า
และอาจจะเขียนไปตามประสาคนที่สติไม่ดีมั้ง

แต่ว่าคือมิ้นท์เรียนภาษาญี่ปุ่นมาใช่ไหม

กลางนี่ไม่แน่ใจแต่เขียนถูกนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าอ่านว่าแปลว่าอะไรแต่ว่าแถวล่างก็คือแปลว่ามีชื่อเสียง
แต่ว่าย่าเขาบอกว่าไม่รู้ว่าไปได้ทักษะนี้จากในคุกมาไหม
แล้วก็ออกมาเขียนเนี่ยอาจจะตามภาษาคนสติไม่ดีบ้าง
หลายครั้งครับได้ยินข่าวว่าพี่ชายทะเลาะกับลูกแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นทุบตีทำร้ายกันนะ
แล้วตัวของลูกชายเนี่ยที่ก่อเหตุนอกจากพ่อแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะกับใครนะครับ
แต่ญาติทุกคนก็ระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา
ทีนี้ศพของพี่ชายเนี่ยจะส่งมอบให้มูลนิธิไปชาปนกิจให้เรียบร้อย
แล้วค่อยไปเอาเท่ากระดูกมาทำบุญให้ภายหลัง
สมบัติของพี่ชายล่ะรถกระบะรถอีแตนและวัวที่เลี้ยงไว้

แล้วก็จะเอาเงินมาจัดงานทำบุญให้กับพี่
ที่เหลือก็คงจะเก็บไว้ให้หลานก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ย
เมื่อวันหน้าถ้าเขาพ้นโทษออกมาแล้ว
และเขาสำนึกได้จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มันก็ดีอยู่นะ ครับมันมีปัญหากับป่อมันได้ ช่วยอยู่ ก็หาลักไม่ขอทานอยู่นี่ อืม ก็แปลกมันเตือน อ่า เปิ้นช่วยกันยากกันก็ อ่า ก็ช่วยกันสองพ่อลูกนั่นนะ อืม

ตำรวจสภเมืองเชียงรายครับยังไม่สามารถสอบปากคำผู้ก่อเหตุได้นะครับ

เนี่ยครับไม่บอกข้อมูลอะไรเลย
เบื้องต้นเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีและความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืน